เห็นบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็มมากนะคะ
จะเป็นอะไรไปชมเลยค่ะกับช่วง
จอ
ช่วงนี้เจาะแจ๊แม่แพทย์เขาบอย

แต่เจอคลิปนี้เข้าไปอดใจไม่ไหวจริง
กับกิจกรรมหลักเต้นเข้าจังหวะกับเฮียเรส
นับสามสี่แม่ลูกเข้าขากันดีเชีย
โอ้โห ดูจังหวะควงขอหมุน
ไปไกลยิ่งกว่าวงล้อกองสลาก
เออเรื่องเล่นสนุกเน้นท่ายาก
งานนี้ใครคิดจะทับทางแม่
ลำบากน่าดู
ยัง ยัง ยังอีกนะเรซิ่ง

งานนี้จบคลิปแล้ว
อยากยื่นไมค์ถามฉี่คอคุณพี่ยังอยู่ดีใช่ไหมคะ
ยเดียนหมื่น